ข่าวนี้มูลค่าความเสียหายเยอะค่ะห้าสิบกว่าล้านเ กิดอะไรขึ้น อุ้ย
ผู้ชายคนนึงเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปีนะเขาอ้างตัวอ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นทหาร
เป็นยศพันตรีเป็นลูกรองประธานกรต แล้วหนีประกันศาลค่ะ
ร่วมกันช่อกงตุ๋นเหยื่อเหยื่อมีเป็นร้อยรายเลย
มูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกไงว่าเยอะห้าสิบกว่าล้านอะนะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ย
ปราบรามเนี่ยไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้ คือนายจิตรพล อายุ ยี่สิบแปด ปี
ไปจับกลุ่มตัวเขาได้เนี่ยที่โรงพยาบาลแถวแถวราชวิถีนะคะ
ย้อนไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเรื่องนี้มันสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีหกสิบสอง
ตัวนายจิตภพลคนนี้เขาไปหลอกลวงผู้เสียหายคือเขาอ้างตัวเป็นทหารยศพันตรี
เป็นลูกรองประธานกรตเนี่ยนะแล้วร่วมกับพวกอีกสองราย
หลอกคนอื่นค่ะให้มาร่วมลงทุนซื้อขายหุ้นต่างประเทศ
ทำกำไรระยะสั้นบอกแบบนี้นะบอกว่าเนี่ยรู้ไหม
แล้วได้ผลตอบแทนเนี่ยสูง คือ สามสี่ เดือนแรกเนี่ย
จะจ่ายเงินปันผลให้จริงแล้วคนก็เลยไปร่วมลงทุนด้วย
ผู้ร่วมขบวนการของเขาแก๊งของเขาเนี่ยนะก็คือนายสอนฉัดอายุสี่สิบปี
อีกคนนึงเนี่ยก็คือนายพีรยุทธ์อายุสามสิบสี่ปี
คนนี้เขาจะคอยประสานงานเขาจะคอยดูแลโปรแกรมการลงทุน
แล้วก็เลยมีการชวนผู้เสียหายเนี่ยมาเป็นสมาชิกแล้วก็มาร่วมลงทุนน่ะนะคะ ครับ
ทีนี้ ทางฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะอ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นคนบริหาร
เป็นนายทหารยศพันตรีอย่างที่บอกแล้วก็มีบุคคลเป็นบุคคลระดับประเทศหนุนหลังอยู่
คนลงทุนเยอะมากจริงค่ะแล้วอย่างที่บอกว่าไอ้ช่วงแรกน่ะมันได้เงินปันผลจริง
แต่หลังจากนั้น เริ่มมาแล้วส่อแววและเพราะว่าไม่จ่ายเงินปันผล
พอเลื่อนจ่ายเงินปันผลต่อไปปฏิเสธเลยค่ะปฏิเสธจ่ายเงินปันผลแล้วหนีด้วย
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบดูนะบอกว่าอ๋อทางตัวผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติการทำผิดต่อเนื่องเลย
ลค่าความเสียหายที่รวบรวมได้เนี่ยก็ห้าสิบกว่าล้านบาทดังนั้นเขาตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าตัวนายจิตพลคนนี้นะมีประวัติมีหมายจับคดีแบบนี้ติดตัวอยู่สี่คดีอะ อืม
อะไรบ้างอะช่อกงร่วมกับช่อกงช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ทีนี้ตัวนายจิตรพลให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะดังนั้นก็ต้องส่งตัวนำตัวเนี่ยส่งสารอาญา
แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนะคะ